วันสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราชนะครับ ยี่สิบแปด ธันวาคม
ที่วัดหนองนกไข่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ก็มีการประกอบพิธีบวงสวงเนื่องในวันสำคัญเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
ไปดูบรรยากาศของการประกอบพิธีกันนะครับ
โดยพระครูคุณาพรเจ้าวาดวัดหนองนกไข่
ตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
พร้อมคณะกรรมการวัดและก็ประชาชนนะครับ
ได้ร่วมประกอบพิธีบวงสวงดวงพระวิญญาณ
เบื้องหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
โดยถวายศักระด้วยพานพุ่มดอกไม้สด
ไข่ต้มผลไม้และข้าวต้มมัดหนึ่งหมื่นคู่
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีนะครับ
นับเป็นวันสำคัญของชาวไทย
เพราะสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

พ้นจากการลุกรานของศัตรูในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
และก็พระองค์นะครับได้ ส่งก่อตั้งราชธานีใหม่ที่กรุงธนบุรีนะครับ
แล้วก็ขนานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร
และทรงปราบดาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
ในพระชนมายุ สามสิบสี่ พรรษานั่นเองนะครับ
สำหรับข้าวต้มมัดที่ในงานนี้มีให้เห็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าชาวบ้านได้ระดมแรงมาช่วยกันทำเป็นประจำทุกปี
นานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เนื่องจากในอดีต
ชาวบ้านเคยบนบานสารกล่าวว่าสารกล่าวแล้วก็ได้ทำข้าวต้มมัด
กับไข่ต้มมาถวายจึงถือปฏิบัติสืบต่อกันมา
หลังประกอบพิธีบวงสวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เครื่องคาวหวานที่นำมาถวายก็แจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน
ไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปครับ
จึง ขอประกาศองค์การอืม